ฐานทำบุญร่วมชาติกันทุกที่ทุกเวลาเลยเนาะ สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันไปควงคู่ออกงาน
เหล่าแฟนคลับได้ฟินกันอีกรอบนึงแล้วนะจ๊ะ

ณเดชน์คูกิมิยะแล้วก็ยายาอุรัสยาค่ะ
ล่าสุดก็ควงกันมาเผยข่าวดีให้แฟนๆ เอ็น วาย เนี่ยได้กรี๊ด
โปรเจกต์สุดพิเศษที่แบรนด์ดังระดับโลกเขาคว้าตัวทั้งคู่
แบบติดขอบเวทีเลยในฐานะตัวแทนคนไทยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะทั้งคู่ก็เผยถึงทริปบุญ
เตรียมไปสร้างสาราสาราประดิษฐานพระพุทธเมตตา
ให้กับวัดป่ารัตนมงคลที่จังหวัดขอนแก่นบ้านเกิดของหนุ่มณเดชน์ค่ะ
รวมถึงยังได้เคลียร์ภาพแฟชั่นเซ็ตล่าสุดนี่
ผ่านฝีมือของพี่ใหญ่อมาตย์เออเขาบอกว่าภาพมันออกมาเหมือนกับว่า
ยายากำลังหอมแก้มณเดชน์อยู่ยังไงอย่างนั้นเลย บอกรักอยู่หรือเปล่า
หลายคนเนี่ยชาวเน็ตเขาก็เข้ามาคอมเมนต์แซวกันหนักหน่วงมาก
งานนี้นะคะทั้งคู่ออกมายืนยันว่า
เป็นการทำตามความต้องการของช่างภาพไม่ใช่โมเมนต์ส่วนตัวจ้า
ก็ทำกันทุกปีอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
เป็นปกติแล้วคนไทยนะก็ชอบทำบุญกันอยู่แล้วครับ
ว่าจะทำกับวัดกับคนแก่คนชะลาขอทาน
หรือว่าจะเป็นเด็กยากไร้อะไรอย่างนี้เราก็ทำกันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้

ความสั่งของพี่ใหญ่ค่ะ
เหมือนแบบว่าเหมือนแบบเรากำลังกระซิบอะไรสักอย่างมั้งคะแล้วก็จังหวะมัน
จังหวะมันเป๊ะสำหรับพี่ใหญ่ที่ถ่ายมาแล้ว
เหมือนหอมแก้มแต่ไม่ได้หอม

ไม่ใช่ inner ครับ
จากนี้นะคะหนุ่มณเดชน์เขาก็เคลียร์อีกหนึ่งประเด็น
หลังถูกชาวเน็ตนำภาพโปสเตอร์ที่เจ้าตัวเป็นพรีเซนเตอร์
รณรงค์ให้รักษาสุขภาพของมหาวิทยาลัย
เหน็บโยงไปถึงกรณีที่เจ้าตัวป่วยเป็นโรคหอบ

คือขอโทษจริงดิฉันเห็นดิฉันเห็นภาพที่แรกดิฉันแอบขำ ขำความว่าเออก็มือบอลไปเขียนเขาเนาะ ดิฉันก็
ใช่เหมือนเด็กมือบอลทั่วไปเป็นปากกาเขียนเฉยว่าอ้าวป่วยเป็นหอบไม่ใช่เหรอประมาณนี้
เป็นพรีเซนเตอร์ในมหาวิทยาลัยให้มาตรวจสุขภาพอะไร ประมาณนี้ ใช่ไหมรักษาสุขภาพ

โดยณเดชน์เขาก็บอกแบบขำเลยว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะที่มีคนหยิบเอาเรื่องนี้มาพูดถึง
แล้วก็ออกตัวว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกนะถ้าเจ้าตัวเนี่ยจะป่วยเป็นหอบแต่ให้ความสำคัญกับการรักษาสุขภาพ

ถ้าผมจะเป็นหอบแล้วผมดูแลสุขภาพตัวเอง

เราก็ต้องอยากที่จะดูแลรักษาสุขภาพเป็นธรรมดา
ออกกำลังกายให้หายจากการป่วยเท่านั้นเอง

คือเหมือนเด็กมือบอลเขียนเฉยนั่นแหละ
เป็นหอบนะ เออก็ดูแลสุขภาพกันไปนะคะแล้วก็ เป็นหอบนะ